อีกหนึ่งเรื่องเราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ
ที่มีคนขับรถส่งของที่มีคนจ้างเอาส้มหลายรังไปทิ้ง
เขาเห็นว่าส้มมันยังดีอยู่ก็เลยขอไปขาย
ขายไปขายมาไปเจอมีรังยาเสพติดอยู่ในรังส้ม
ก็แจ้งตำรวจไปสุดท้ายถูกตำรวจจับข้อหาครอบครองยาเสพติด

เดินทางไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วครับ
ทางด้านของนางสาวกรยากรชนพิทักษ์นะฮะ
พร้อมกับทนายความเดินทางไปยื่นหนังสือถึง
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเพื่อร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากที่สามีคือนายพิชิตเชิดธรรมถูกตำรวจครองหลวงปฐุมธานีจับดำเนินคดีข้อหา
ร่วมกันมียาเสพติดไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยมิชอบ
โดยนางสาวกรยากรบอกว่าสืบเนื่องมาจากว่าที่สามีเขารับจ้าง
นายปองพลสวัสดิทัศน์ซึ่งเป็นนายจ้างให้ขับรถขนส้มไปทิ้ง
บริเวณซอยเทพกุญชรสิบแถวครองหลวงปฐุม
แต่ปรากฏว่าไปเจอรังยาบ้า ห้าหมื่นสองพัน เม็ดซุกซ่อนอยู่ในรังส้ม
สามีก็เลยเป็นคนโทรแจ้งจำรวจสพครองหลวงไปช่วยตรวจสอบ
แต่กลับถูกตำรวจสพครองหลวงจับดำเนินคดีกับสามี
แล้วก็ขยายผลจับกลุ่มนายสมศักดิ์ฮาไททัศน์ซึ่งรับสารภาพว่าเป็นเจ้าของยาเสพติด
อีกทั้งนายสมศักดิ์ก็ไม่ได้ซัดทอดถึงตัวนายพิชิตสามีของเธอเลย

จึงสงสัยว่าทำไมตำรวจถึงแจ้งความดำเนินคดีกับสามีเธอครับ

พี่ก็บอกกับเขาเขาได้มีการมาขอโทษหรือว่าจะเยียวยาอะไรยังไง
นายจ้างคือนายปองพลสวัสดิทัศน์ซึ่ง

ไปส่งส้มนะบอกว่ารู้สึกเห็นใจลูกน้องนะ
เพราะว่าต้องมาติดคุกทั้งที่ไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเลยเหตุการณ์วันนั้น
ตัวเขาเองก็อยู่กันตลอดจึงไม่ยุติธรรมเลย
ต้องมาถูกจับแบบนี้ครับทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นตัวแทนรับหนังสือร้องเรียนไป
ชี้แจงว่าเบื้องต้นได้คุยกันกับผู้กำกับสพครองหลวงแล้ว
และอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ซึ่งถ้าพิสูจน์ได้ว่านายพิชิตเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ไม่ต้องตกเป็นผู้ต้องหา
และสามารถที่จะสั่งไม่ฟ้องถอนหมายจับได้อย่างแน่นอน
โดยจะรับเรื่องไว้แล้วก็ส่งให้กับส่วนที่เกี่ยวข้องดำเนินคดี
แล้วก็ดำเนินการให้เร็วที่สุดต่อไป
แต่ว่าอย่าลืมเรื่องของการเยียวยาเหมือนเขาติดคุกฟรี